สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รัฐสภาเปิดวิสามัญขึ้นมาสองวัน
แล้วก็ปิดลง ปิดลงด้วยประโยคของนายกรัฐมนตรี
ยืนยันว่าไม่ลาออก คำถามก็คือว่า แล้วจะยังไงต่อล่ะเนี่ย
ผู้ชุมนุมเขาก็จะประกาศ ชุมนุมยกระดับกันต่อ
มีถามว่า สิ่งที่มีความชัดเจนจาก ผลของการประชุมคราวนี้มีอะไรบ้าง
หนึ่ง ความชัดเจนในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ วันนี้ท่านดูหัวข่าวสิ
ตู่ขอให้เชื่อใจยันไม่ขัดแก้รัฐมนูล ในเนื้อข่าวเนี่ย
จริงท่านบอกว่าขอให้เชื่อใจสักครั้งหนึ่ง แปลว่าที่ผ่านมา
ท่านก็รู้ว่าหลายเรื่องคนไม่เชื่อใจแล้ว อันที่สอง
การตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์หาทางออก โดยมอบหมายให้สถาบันพระปกเกล้าไปเป็นเจ้าภาพ
คนที่โลกสวยหน่อยก็ก็บอกว่าเออน่าจะเป็นทางออกได้
แต่คนที่อยู่กับวงการนี้มานาน เขาบอกว่าไม่น่าจะเป็นทางออก
หนึ่งในคนที่แสดงความคิดเห็นว่า
ไม่น่าจะเป็นทางออกได้ คืออาจารย์สุขุมนวลสกุล
นักวิชาการท่านใช้คำว่านักวิชาการรัฐศาสตร์อดีตอธิการบดีรามคำแหง
ผมจะพูดคุยกับอาจารย์สุขุมนวลสกุลหน่อยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับ ทำไมอาจารย์ไม่มีความหวังกับ
คณะกรรมการสมานฉันท์ฮะ เพราะว่าเพราะว่ามันแบ่งเป็นฝ่ายชัดเจนนะ
ใช่ไหมทีนี้มันมันก็ผมว่าคือเอามาตรงเนี้ยทุกอย่าง
ทุกคนก็อยากให้เป็นไปตาม ทางของตัวนะมันจะกลายเป็นการชิงฮะฮะ
เขาเรียกว่า เข้าไปพูดง่ายว่าไปเชื่อเฉือนกันเปล่านะ
ทุกคนก็อยากจะเอาฝ่ายตัวข้อเสนอของตัวเป็นเรื่องที่ถูกต้องตรงนี้นะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามันเป็นฝ่ายเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าไอ้การที่จะยอมให้ฝ่ายอื่นเนี่ย
ลำบาก ไม่ไม่ ง่ายง่ายตรงนี้นะ ฮะคือคือ ถ้า ถ้าสรุปอย่างนี้ว่าถ้าไม่ตรงใจกับรัฐบาล
รัฐบาลก็ไม่เอา ข้อ เสนอ ถ้า ถ้า ไม่ตรง ใจกับฝ่ายค้าน
ก็ฝ่ายค้านก็ไม่เอา อ่า ไม่เอาอีกแล้วไม่ ตรงใจกับผู้ชุมนุม
ผู้ชุมนุมก็ไม่เอาอีก เออ ทีนี้ถ้าเราดูถอดบทเรียน ก็ไม่เอาครับ
ในอดีตเนี่ยเคยตั้งกรรมการแล้วใช้ผู้ที่มีบารมีอย่างอาจารย์อนันต์
ปัญญารชุนอย่างอาจารย์คณิตณระนองณนคร เคย
เคยมาทำงานแบบนี้มาแล้ว อ่าแล้วแล้วคุณอนันต์ก็บอกว่าไม่เห็นเอาสักข้อเลย ข้อเส
ในขณะที่คุณคณิตบอกว่ารัฐบาลก็เลือกเอาแต่ข้อที่รัฐบาลได้เปรียบ
รัฐบาลชอบอะทำ เออ ฉะนั้นมันเคยมี
ปรากฏการณ์ที่ให้เห็นแล้วว่ามันไม่มันไม่สำเร็จ ก็เลยถูกมองว่า
ซื้อเวลา คราวนี้มันแตกแยกมากกว่าคราวที่แล้วอะ เออ
ขยายออกมามากกว่าคราวที่แล้วมันจะลงเอยกันยากนะตรงนี้
ฮะ ทีนี้ถ้าถ้าให้อาจารย์ออกแบบได้อาจารย์ลองออกแบบซิว่า นะ
ถ้าสมมุติว่าจะเดินหน้าคณะกรรมการชุดนี้จะเรียกอะไรก็แล้วแต่
องค์ประกอบมันควรจะเป็นยังไง ก็องค์ประกอบก็อาจจะให้เสนอกันนะครับ
ถ้าถ้าสมมุติว่าเนี่ยเพอเจอร์ไปด้วยนะ ก็ ฮะฮะ
คือแต่ละฝ่ายนี่ไม่ควรเอาตัวเองไปนั่ง ควรจะหาผู้ทรงคุณวุฒินะ แข่ง
หาผู้ทรงคุณวุฒิที่คิดว่าสังคมนับถือเนี่ย รัฐบาลเสนอใครสามคน
นะที่ไม่ใช่เป็นนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลนะ ฮ่าฮ่า อ่าอ่า
เป็นเหมือนอย่างที่คุณคุณชวนเริ่มบอกว่าเอ๊ะปรึกษากับสถาบันพระปกเกล้าดีไหม
นั่งนะคุณคุณอะไรนะ

สุทิน สุทินนั่งไม่มีทางหรอกครับ
ไม่มีทาง อ๋อฉะนั้น ต้องเอาคนที่เรียกว่าเป็นคนกลาง

เป็นคนกลางที่สังคมนับถือ
ผมเคยถามอาจารย์พลเอกเอกชัยอย่างนี้
บอกอาจารย์หาคนกลางนี่หายังไง

ฝ่ายค้านเสนอชื่อสมมุติเสนอมาสิบคน

แล้วใน หนึ่งคนนี้ถ้าฝ่ายรัฐบาลไม่ค้านครับ
แปลว่าไอ้นี่เป็นคนกลาง

เอาคนต่อไปให้ฝ่ายรัฐบาลเสนอ

ก็แปลว่าฝ่ายค้านยอมรับคนนี้เป็นคนกลาง
แต่ถ้าฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยไม่เอาหาใหม่

อันนี้ก็คือถ้าให้ให้คิดนะ
คิดว่าเป็นทางที่ดีดีกว่า

แต่ว่าประเด็นคือได้ข้อสรุปแล้ว
ถ้าไม่ตรงใจรัฐบาลรัฐบาลไม่เอา
ไม่ ตรงใจฝ่ายค้านฝ่ายค้านไม่เอาครับ
ไม่ตรงใจผู้ชุมนุมผู้ชุมนุมไม่เอา
อันนี้ก็จะไปยังไง ถ้าอย่างนี้
ถ้าอย่างนั้นสังคมมันก็ไปพิพากษาล่ะ

ผมเห็นแล้วร้องฮ้อเลยแหมคนเหล่านี้เนี่ยนะครับ
เชื่อใจได้ว่าไม่เข้าข้างฝ่ายใด

ออกมาอย่างนี้ใครไม่เอาก็เป็นเป็นฝ่ายผู้ร้ายล่ะครับ อืมอืมอืมอืมอืม
รัฐบาลไม่เอารัฐบาลโดนโหแล้วครับ
คราวที่แล้วที่ตั้งคุณอานันต์มาเนี่ย
ที่ที่อาจารย์บอกว่าคุณอนันต์ก็มาตัดเพาะที่หลัง

ของชุดอาจารย์คณิตนั่นก็ได้บุคคลที่เรียกว่า
คนที่สังคมนับถืออยู่ ยอมรับ

แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาไม่เอามาใช้
เอาบางข้อที่รัฐบาลเห็นว่าดี

ทีนี้คราวนี้นายกลงทุนบอกว่า
ลองเชื่อใจกันสักครั้งหนึ่งเนี่ย
มันพอการันตีได้ไหม
ผมก็ยังไม่การันตีเพราะว่านายกเองก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่ามีอำนาจเบ็ดเสร็จในนามรัฐบาล

เพราะว่าจริงแล้วท่านเป็นคน
สมมุติว่าควรจะเป็นคนกลาง
แต่ว่าพักพลังประชารัฐต่างหากล่ะ

ผมว่านายกก็ลำบากอะนะ

พักรัฐบาลเองนั่นแหละ
ที่ทำให้ท่านประยุทธ์ท่านประยุทธ์ปวดหัวอยู่เหมือนกัน

ต้องเรียกว่าเห็นโรงศพก่อนถึงหลังน้ำตา

ฉะนั้นถ้า ตอนนั้นตอนนั้นน่ะถอยกรูดแบบไม่มีหลักอะไรเลยล่ะ อะไรก็ได้ แก้ว
แก้รัฐมนุนวันเดียวเราก็ได้เห็นมาแล้วนะ

ก่อนถึงจะหลั่งน้ำตาเนี่ยมันสถานการณ์มันมันจะไปยังไง
มันผมว่า นี่สถานการณ์มันน่ามันน่าวิตกอะนะครับ
เพราะเหตุว่าตั้งแต่ท่านนายกปารบขึ้นในที่ประชุมคอรมอว่า
แหมรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกินไม่มีใครช่วยเลย ฮะอ่า
วันนี้ก็ปรากฏคนช่วยทั่วทั่วขึ้นแล้วนะ ฮะ อาจารย์
แสดงตัวต่างตรงเนี้ยซึ่งมันมันทำให้คนวิตกว่ามันจะใช้
มวลชนกับมวลชนชนกันหรือเปล่าเนี่ย นั่นน่ะสิเพราะตอนนี้เขาบอกว่า
ถ้าเขาไม่สู้ต่อนะ สองเขาจะเจอมวลชนเสื้อเหลือง มาขนาบหลังล่ะทีนี้ล่ะ

เขาก็ต้องต้องสู้ต่อ เมื่อสู้ต่อก็ต้องยกระดับให้เหนือกว่าที่เคยสู้มาถูกไหม
เพราะถ้าไปกล่อยกว่าถ้าไปกล่อยกว่าของเก่าคนก็บอกเออ ก็ก็ไม่รู้จะไปยังไง
ก็ไม่ทราบแล้วครับว่าแต่ที่ยกระดับตอนนี้เนี่ยเป็นเป็นกระจายเป็นดาวกระจายตรงนี้นะ
ผมว่ารัฐบาลจะปวดหัวพอสมควร
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าพูดมองโลกมองโลกในความเป็นจริงเนี่ย
ผมว่าสิ่งที่จะพอคลี่คลายสถานการณ์ได้ที่พอจะนะ

คือรัฐบาลต้องจริงจังกับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไปในแนวทางที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
แล้วต้อง แสดงความ ต้อง จริงใจ พูด ง่ายๆว่า ท่านนายกเนี่ย
ต้องแสดงความจริงใจเพราะว่าเมื่อวานนี้โทษเมื่อการประชุมเนี่ย
ทั้งท่านทั้งคุณวิศนุก็ออกมายืนยันเองไม่ใช่เหรอ

ว่าถ้าร่างกันจริงๆเนี่ยสิ้น ปีนี้ก็เสร็จพร้อมจะลงประชามติ ฮะ
แต่ว่าคนก็ห่วงว่านายกอารมณ์ก็ไม่นิ่ง
บางจังหวะก็ดูเหมือนว่าเอาละยอม
แต่บางฉบับเหมือนกับท่านจะฮึดขึ้นมาอีกแล้วว่า

ก็ต้องยอมลองเชื่อท่านอีกสักครั้ง

มันไม่มีทางเลือกเพราะว่าจริงแล้ว
ปัญหาในบ้านเมืองมันจะไปทิศทางไหน

ฝ่ายบริหารนะฝ่ายอื่นนะเพียงแต่แค่ส่งเสียงหรอก ใช่ใช่ใช่
ใช่ดีจังอาจารย์เวลาน้อยไปหน่อย
เดี๋ยววันหลังถ้าสถานการณ์มันพลิกผันไปยังไง

อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ